ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่พี่น้องทะเลาะกัน ครับ
ยิงกันเสียชีวิตไปสองศพเลยนะคะคาดว่าเป็นปมเรื่องของที่ดินค่ะ
ในซอยสุวินทวงยี่สิบแปดแยกสิบเจ็ดเขตมีนบุรี
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรอาสาสมัครมูลนิธิร่มกตัญญูอาสาสมัครมูลนิธิร่มไทรก็ไปตรวจสอบนะคะ
พบศพนายเวียรชัยมุสตอฟาดีอายุสามสิบเจ็ดปีถูกยิงกระสุนเนี่ยเข้าศีรษะเลยนะคะนัดหนึ่งเสียชีวิต
ไปประมาณห้าสิบเมตรที่สนามย่าหน้าบ้านพบอีกศพหนึ่ง
นายสรายุทธ์ มุสตอฟาดีอายุสามสิบเก้าปี
ถูกยิงสองนัดกระสุนเข้าหน้าผากและที่ชายโครงขวาก็นอนเสียชีวิตอยู่นะคะ

ญาติเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเกิดเหตุนะคะ
นายสรายุทธ์ซึ่งเป็นลูกคนที่สาม
เดินทางมาพร้อมกับนายเวียรชัยซึ่งเป็นลูกคนที่สี่
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน มีลูกชายของผู้ตายทั้งสองคนขี่มาส่ง
แต่ลูกชายขี่รถจักรยานยนต์กลับกันไปก่อน
พอไปถึงกันเนี่ยนะคะก็ไปคุยกับลูกชายคนโต
คือนายเสรีมุสตอฟาดีอายุสี่สิบห้าปีคาดว่าคนนี้เป็นคนก่อเหตุ
คือไปคุยกันเรื่องรถกระบะค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สินของครอบครัว
และเรื่องของรถกระบะคันนี้เหมือนกับตกลงกันไม่ได้
ทั้งเรื่องถี่ดินทั้งเรื่องรถที่เป็นทรัพย์สินในครอบครัว
นายเสรี คว้าปืนมายิงแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยนะ
นายเวียรชัยกับนายสรายุทธ์สองพี่น้องคนนี้ถูกยิง
แต่ยังไม่ได้แบบเสียชีวิตนะจุดเกิดเหตุแบบพยายามปั๊มหัวใจกันก่อนนะคะ
แต่สุดท้ายพยายามจะนำส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตระหว่างทาง
โดนอาวุธปืนที่บริเวณศีรษะทั้งสองทั้งสองศพ
แล้วก็บริเวณลำตัวทั้งทั้งสองศพทางผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นพี่น้องกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องของมรดก ที่แบ่งกันยังไม่ลงตัวครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ทางมุสลิมเขาพิธีออกบวชของเขาก็มารวมญาติกัน
แล้วก็มาพูดคุยกันอาจจะไม่ลงรอย
คือวันนี้เป็นวันฮารีรายอวันออกบวชของพี่น้องชาวมุสลิมค่ะ
ญาติญาติก็เลยไปรวมตัวกันพี่น้องก็เลยมาเจอกันนะคะ
ทำให้พี่ชายคนโตก่อเหตุนี้เจ้าหน้าที่จะเร่งสอบสวนคนที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนายเสรีที่คาดว่าเป็นพี่
แล้วก็เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะจากการตรวจสอบประวัติ
เคยมีประวัติถูกดำเนินคดียาเสพติดด้วยนะคะ